ดูเรื่องราวที่เป็นประเพณีเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนี้ นะคะกับเรื่องราวของการยกดาบยังไง
การยกดาบเขาทำกันที่ไหนยังไงไปดูเรื่องราวนี้กันค่ะ
ไปที่วัดดงสะเหลาตำบลองค์พระอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ที่นี่มีพิธียกดาบถวายหลวงพ่อขุนด่านครั้งที่หนึ่ง
นี่คือการทำครั้งแรกเลยคุณผู้ชมนะคะเกิดขึ้นในปีนี้นั่นเอง
ซึ่งต้องบอกนะคะว่าช่วงที่มีโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยไม่สบายอกสบายใจไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ
แต่ว่ามีหลวงศิษย์ลูกศิษย์ของหลวงขุนด่านคนหนึ่งค่ะเขาเป็นชาวพระนครศรีอยุธยา
ประสบปัญหาด้านการเงินเรื่องอาชีพอย่างหนักเลยก็ได้ฝันถึงหลวงพ่อขุนด่านครับ
ท่านมาบอกว่าบอกในฝันนะว่าถ้าอยากจะฟันฝ่าอุปสรรคในครั้งนี้ให้ได้
ให้นำมีดดาบมาถวายที่วัดดงสะเหลา เท่านั้นแหละพอตื่นขึ้นมานะ
ลูกศิษย์คนนี้ก็เลยให้ช่างตีมีดจากบ้านอรัญยิกเนี่ยเป็นผู้ทำดาบใหญ่ให้
ดาบใหญ่ที่ว่านี่คุณผู้ชมเนี่ยนะขนาดสามเมตรทำมาสองอันหนึ่งคู่อะค่ะ
เอามาถวายหลวงพ่อขุนด่านแล้วคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ

เขาบอกว่าหลังจากนั้นนะธุรกิจของเขาดีขึ้นทันตาเห็นเลย

ใช่เหมือนกับได้ทำอนิสงฆ์ทำบุญอะ
ทีนี้พอชาวบ้านทราบข่าวก็เลยพากันมาบนบานกับหลวงพ่อนี้ด้วยมีดดาบเหมือนกัน
แต่ก็แน่นอนล่ะมันก็มีทั้งคนสมหวังและไม่สมหวังนะ
แต่แต่หลายคนเขาเชื่อกันก็เลยเกิดเป็นเหมือนประเพณีค่ะ
ทำกันมาต่อกันมาแบบนี้เป็นประเพณียกดาบถวายหลวงพ่อขุนด่าน
ชาวบ้านเขาเชื่อไงว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมถวายดาบแก่เจ้าพ่อขุนด่านแล้ว
จะเป็นการตัดเคราะห์ตัดกรรมให้ทุเลาเบาบางลง
รวมถึงตัดทุกโศกโรคภัยให้หลุดพ้นออกไปด้วย
แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือว่าหลังเสร็จพิธีเนี่ยนะคะ

ขออะไรล่ะก็ขอกับดาบยักษ์ไงคะ
ดูกันใหญ่เลยเนี่ยดูกันใหญ่เลยนะว่าขอแบบไหนอย่างไร
ก็เอาเป็นว่าถ้าใครไม่เคยเห็นประเพณีแบบนี้พิธีกรรมลักษณะนี้
อยากจะไปกราบไหว้หลวงพ่อขุนด่านบ้างก็ที่วัดดงสลาวนะคะ

ธันวาคมนี้เนี่ยทางวัดจะจัดงานปิดทองประจำปีหลวงพ่อขุนด่านครั้งที่หกนะคะ
จัดต่อเนื่องถึงสองมกราคมปีหน้าเลยใครไปก็อนุโมทนาสาธุนะคะ

ถูกค่ะสมหวังสมหวัง
อยากจะให้ได้บุญกันทุกคน